หากาแฟจิบกาแฟกับบรรยากาศดี
แต่ร้านนี้เปิดมาเพียงแค่สามเดือนนะคะ
แต่คนไปเช็คอินกันเพียบเลยจ้า
ตามไปเลยเตรียมปักหมุดกันได้เลยค่ะ
นี่ค่ะที่ร้านที่มีชื่อว่าร้านขนุษย์ค่ะ
เป็นร้านกาแฟแบบเรียบหรูมีสไตล์นะ
ตั้งอยู่บนถนนราชอุทิศซอยหนึ่งตำบลตลาดอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานี
นี่มาดูบรรยากาศร้านกันหน่อยค่ะ
บรรยากาศหน้าร้านเนี่ยเขาบอกว่าทางร้านเนี่ยออกแบบมาให้ดูค่อนข้างจะลึกลับนิดนึง
มืดหน่อยแต่ว่าบรรยากาศดีมากแน่นอนเวลาเราเข้าไปแล้ว
เข้าไปเนี่ยคุณจะรู้สึกตื่นเต้นตื่นเต้นตึกตึกตักตักแต่ด้านในเขามีการตกแต่งที่ร่มรื่นค่ะ
เต็มไปด้วยต้นไม้อารมณ์เหมือนแบบเราได้คืนสู่ธรรมชาติอะไรอย่างนั้นเลย
ใช่ค่ะได้กลมกลืนกับธรรมชาติแล้วก็จะมีความคลาสสิกผสมผสาน
เรียกได้ว่าคุณจะนั่งจะยืนจะเดินไปถ่ายรูปมุมไหนก็ดูดีไปหมดทุกมุมเลย
แต่ที่ดีกว่าบรรยากาศก็คือเมนูของเขาค่ะมีทั้งขนมแล้วก็เครื่องดื่ม
โอ้โหเขาบอกว่าเครื่องดื่มของที่นี่ก็มีหลากหลายนะ
ไม่ว่าจะเป็นชากาแฟขนมเค้กไปจนถึงอาหารสามชาติ
อาหารสามชาติไม่ใช่ชาตินี้กับชาติหน้านะคุณ

แต่เป็นไทยฝรั่งญี่ปุ่นมาแบบฟิวชั่นนะคะ
เจ้าของร้านชื่อว่าคุณจัญญารักษ์ศรีวัชรการค่ะ
เขาบอกว่าทุกอย่างในร้านคัดสรรวัตถุดิบมาเป็นอย่างดี
เพื่อจะให้ลูกค้าเนี่ยได้มาชิมแล้วก็มาลิ้มลองกันนะคะ
ถึงแม้ว่าร้านเขาจะเพิ่งเปิดมาได้เพียงแค่สามเดือนนะ
แต่ต้องบอกว่าได้รับการตอบรับจากลูกค้าดีมาก
ไม่ว่าจะเป็นนุ่มสาววัยทำงานวัยกลางคน
เอาเป็นว่าอยากจะให้คุณผู้ชมแวะเวียนไป
ถ้ามีโอกาสไปที่สุราธานีไปปักหมุดที่ร้านกันได้
ย้ำอีกครั้งนะคะร้านชื่อว่าร้านขนุษย์
อยู่ที่ตำบลตลาดอำเภอเมืองจังหวัดสุราธานี
เลี้ยวเข้าซอยราชอุทิศซอยหนึ่งไปประมาณหนึ่งร้อยเมตรเท่านั้นเอง
ก็ถึงแล้วหาไม่ยากใครไปแล้วก็อย่าลืมนะ
เก็บภาพบรรยากาศสวยมาฝากตลอดข่าวกันได้นะจ๊ะ
จ้า วิวดีอาหารดีคนก็มีความสุขนะคะ